มาดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยว่าเรื่องนี้ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าพ่อเพิ่งซื้อรถบังคับให้ลูกสาว
ลูกสาวก็ไปเล่นรถบังคับอยู่ปรากฏว่าเด็กชายหกขวบขี่จักรยานมาถอยหลังมาทับ
แล้วพ่อเนี่ยไปตบเด็กชายหกขวบจนแก้มเนี่ยโอ้โหบวมแบบนูนแดงเลย
ตัวพ่อของเด็กหญิงโมโหเพราะว่าลูกสาวไม่เคยขอซื้อของเล่นอะไรสักชิ้นเลย
ก็พอขอซื้อรถบังคับพ่อก็ค่อยเก็บตังค์เก็บหอมรอมลิฟต์มาซื้อรถบังคับให้เด็กหญิงให้ลูกสาว
แต่ปรากฏเด็กผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานมาทับพังซะงั้น
นี่ค่ะคือรอยของน้องที่โดนตบเนี่ยนะคะ
เพราะว่าพี่สาวของน้องวัยหกขวบคนนี้เขาก็โพสต์ภาพแล้วก็บอกว่าน้องมีบาดแผลที่แก้ม
แล้วก็เขียนว่าลูกใครใครก็รักแค่รถบังคับพังต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แต่เด็กเป็นรอยขนาดนี้เท่ากับถูกตบแรงเหมือนกันนะ
ใช่ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราไปถึงบ้านของน้องที่โดนตบนะที่สิงห์บุรี
ก็ไปคุยกับน้องขอเรียกว่าน้องเอละกันน้องหกขวบคนนี้ค่ะ
น้องเอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ขี่จักรยานเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันอยู่
แล้วน้องผู้หญิงที่เล่นรถบังคับขอเรียกว่าน้องบีเป็นผู้หญิง
ก็เป็นลูกสาวของเจ้าหน้าที่อบตเล่นรถบังคับอยู่แถวนั้น
จังหวะนั้นนะคะน้องเอไม่ได้ทันมองไงขี่จักรยานแล้วถอยหลังมามาทับ
แล้วพอรถของน้องบีพังน้องบีก็ร้องไห้ไปบอกพ่อ
พอพ่อรู้เรื่องก็มาตบหน้าน้องเออย่างแรง
ทีนี้ค่ะพ่อของน้องเอเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ลูกผมโดนตบเนี่ย
ไม่กล้าบอกนะว่าโดนใครตบมาแต่ลูกผมน่ะโดนตบจนร่วงจากรถจักรยานเลย
แล้วก็หลักฐานมันชัดเจนอยู่บนใบหน้าของลูกชาย
ใช่ตอนที่ผมรู้เนี่ยรู้ทีหลังโมโหมาก
นี่ลูกผมหกขวบเองนะตบหน้ากันขนาดนี้จนแก้มลูกผมโย
ผมก็เลยต้องรีบพาลูกไปโรงพยาบาลตอนแรกก็ไม่อยากเอาเรื่อง
เห็นว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันไงก็เลยขอค่ารักษาพยาบาลไปพันหนึ่ง
ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาตังค์พันหนึ่งเนี้ยไปซื้อรถบังคับเนี่ย
มาใช้คืนจะได้จบจบกันไปแต่ทางคนตบน่ะพ่อของเด็กผู้หญิงอะ
ให้มาแค่ห้าร้อยบาททางฝั่งพ่อของน้องเอคนที่โดนตบ
ก็ไม่รับสิคะแล้วก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจทีมงานของเราก็ติดต่อ
ไปที่อบตค่ะก็ไปรู้ว่าเจ้าหน้าที่อบตที่ตบเด็กเนี่ยนะ
ชื่อว่านายนิรันดร์เนียมรุ่งเรืองก็ยอมรับบอกว่าตบเด็กจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนปีใหม่อะค่ะยี่สิบเจ็ดธันวาคมตอนประมาณสักห้าโมง
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็พาลูกสาวไปทำงานด้วย แล้วกลุ่มเด็กชายเนี่ย
ขี่รถจักรยานไล่ตามที่จะทับที่จะบดรถบังคับของลูกสาว
ทีนี้พ่อก็ต่อว่าไปครั้งหนึ่งบอกอย่าเล่นแบบนี้ แต่ฝั่งเด็กผู้ชายอะ ครับ
ไม่ยอมหยุดจนกระทั่งรถจักรยานของน้องเอเนี่ย
พลาดมาเหยียบรถบังคับของลูกสาวจนพัง ใช่ คือบอกว่าเตือนแล้วนะ
แต่ก็ยังทำไงเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยพ่อก็เลยโมโหสิคะ
ซื้อรถบังคับให้ลูกมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
ทีนี้ก็เลยตบหัวเด็กไปทีนึงรอบแรกนะแต่ว่าน้องเอเนี่ยหลบทัน
แล้วพอน้องเอหลบทันพ่อเล่าว่าน้องเอเนี่ยหันมาแลบลิ้นปลิ้นตาใส่
แล้วก็บอกว่าหนีดีกว่าแว่แว่อย่างเงี้ยค่ะทีนี้ค่ะ
พ่อของน้องบีก็เลยยิ่งโมโหสิบันดาลโทษะแล้วก็ตบหน้าไปอีกทีนึง
แต่พอทำไปแล้วก็รู้สึกผิดก็ขอโทษผู้ปกครองไปแล้ว
คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้คือเขาบอกว่าตอนนั้นตังค์ติดตัวเขามีอยู่เจ็ดร้อยมั้ง
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยทางบ้านเด็กขอเรียกมาพันหนึ่ง
เขาไม่มีเขาก็เลยให้ห้าร้อยไปก่อนแต่พอมันกลายเป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ
ก็อยากจะขอโทษสังคมอีกครั้งหนึ่งในความใจร้อนของตัวเอง
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะคะ